ส่วนลูกค้าชื่อว่าร้านซีซาร์นะคะอยู่กลางตลาดลาดยาวนครสวรรค์เขาบอกว่าเมื่อวานนี้รับประทานอาหารยังไม่ทันจะอิ่มเลย
จะต้องวิ่งหนีแล้ว ต้องซีดซาร์ดเหมือนกันแต่ซีดซาร์ดด้วยความระทึกฮะ เนี่ยค่ะเพราะว่าไฟลักษณะเป็นแบบนี้ไม่หนีก็ไม่ไหวนะคะ
เขาบอกว่าไฟเนี่ยมันลุกลามจากในห้องครัวแล้วมันลามเร็วมากนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้งเป็นระยะ
โอ้โหทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าต้องวิ่งหนีและเหตุเพลิงไหม้ร้านเสียหายทั้งหมดนะคะ
โอ้โหแล้วดูไฟพวยพุ่งแบบนี้ควันพวยพุ่งแบบนี้นะครับลูกค้าให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยความระทึก
บอกว่าโอ้โหพวกผมแทบหนีไม่ทัน
ผมได้ยินเสียงความวุ่นวายจากครัวของร้านเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มีคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้รีบวิ่งออกจากร้านเลยแล้วคนในร้านมีกว่าห้าสิบชีวิตนะคุณ
สรุปสุดท้ายไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าหน้าที่พอเข้าไปถึงก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะไฟมันโหมแรงมาก
ไปกันแปดคันค่ะสำหรับรถดับเพลิงนะคะพยายามฉีดน้ำสกัดไฟ
เบื้องต้นนะคะทราบว่าต้นเพลิงมาจากห้องครัวที่ใช้ประกอบอาหารของทางร้าน
แต่ทีนี้ไฟที่มันโหมลุกไหม้แบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าทำงานหนัก
เพราะว่ามันมีเชื้อเพลิงด้วยโครงสร้างร้านเป็นไม้และหลังคามุงด้วยแฝกค่ะ
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นลูกค้านะ
นั่งรับประทานอาหารอยู่ก็มีประมาณห้าสิบคนพอมีเสียงดังออกมาจากร้านเท่านั้นแหละ
ตอนแรกก็เอ๊ะเสียงดังอะไรแต่พอเห็นควันไฟไปเลยค่ะไปกันทั้งหมดเลยนะคะ
วิ่งหนีตายออกมานอกร้านนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมน้ำฉีดสกัดไฟ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่คุณผู้ชมคะสภาพที่คุณผู้ชมเห็น
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะเสียหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ
ความเสียหายไปถามเจ้าของร้านบอกว่าผมสร้างร้านนี้มาเจ็ดแสนบาท แทบจะหมดตัวเลยนะคะ
นายอุทัยค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุที่มาน่าจะเป็นแบบนี้ครับคุณตำรวจ
ผมเปลี่ยนถังแก๊สใหม่เพราะว่าถังเก่ามันหมด
แต่ช่วงที่เปลี่ยนเร่งรีบมากเพราะลูกค้ามารอเต็มร้านเลย
มีห้าสิบคนช่วงนั้นน่ะน่าจะเป็นการเสียบสายถังเก่ากับถังใหม่ไม่ค่อยสนิท
แก๊สมันซึมออกมามันรั่วออกมาแล้วพอจุดไฟทำกับข้าวปุ๊บ
มันไปต่อกับประกายไฟค่ะลามไปยังถังแก๊ส
และแถวนั้นมันมีถังแก๊สติดกันสามลูก ตูมตูมตูมสามตูมแบบนี้
ไฟลุกตามมารวดเร็วนะคะและลุกไหม้ทั้งร้านตัวเองกับพนักงานร้าน
วิ่งหนีหมดเลยค่ะไม่สามารถขนข้าวขนของออกมาได้นะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าที่เกิดเหตุขึ้นทั้งหมดเนี่ยแป๊บเดียวนะ
น่าจะประมาณห้านาทีค่ะใช้เวลาห้านาทีในการวิ่งหนี
ไฟมันโหมกระหน่ำเลยนะฮะเออนะครับนี่
ลูกค้าบอกโอ้โหถึงกับซี๊ดเลย

เกือบจะเอาตัวรอดไม่ได้นะครับ
เหตุเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้นะครับ